พูดถึงเรื่องราวความน่ารักของอดีตดารา

คุณยายมารสีวัยเก้าสิบแปดปี

เห็นคุณยายแบบกับลูกสาวอะค่ะ
น่ารักมากเป็นความน่ารักแบบของคุณแม่คุณลูก

คุณยายอายุเยอะขนาดนี้แล้วก็ยังแข็งแรงดีอยู่เลยนะคะ
ซึ่งอยากจะบอกว่าความแข็งแรงของคุณยายตอนนี้เป็นเหตุค่ะ
เพราะมีคนฉกฉวยโอกาสในการนำชื่อของคุณยายเนี่ย
แอบอ้างให้หลงเชื่อไปขายสินค้า
อ้าวแล้วอย่างนั้นดูสิคะคุณ
ลูกสาวของเขาเนี่ยต้องออกมาโพสต์แก้ข่าวเลยนะบอกว่า
อย่าไปเชื่อคำโฆษณาไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเอารูปคุณแม่ไปลง

แล้วก็บอกว่ามีวิธีป้องกันความดันโลหิตสูง
กรุณาอย่าเอาคุณแม่ไปเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินนะคะ
ซึ่งเหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาตำหนิเนาะ
คนที่ทำนี่จิตใจทำด้วยอะไรคือ
คุณยายเขาแข็งแรงด้วยวิธีการดูแลตัวเอง
ไม่เคยไปขายสินค้าหรือว่ารับรีวิวสินค้าอะไรแบบนี้เลย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เสพข่าวหรือว่าดูข้อความต่างจากโซเชียลต้องดูดีนะ
ใช่นะคะแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่ทราบนะคะ

คนไทยมันต้องรักกันเยอะนะคะช่วงนี้ค่ะ